ข่าวแรกเลยนะฮะดีนะช่วงปิดเทอม

โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ยข่อยเมีย โอ้ย อุ้ยตายแล้วโรงเรียนมันน้ำโพ หมดเลย โอ้ย ใส่ละรถคือว่ามีหยังมาจากอันจากยางน่ะ
บ่มีรถอย่างมาเลย บ่ทัน ตายแล้ว
เบิดกันเบิดกัน โอ้ยขาอ่อนเลยกู
ใช่แล้วครับไม่ทันเพราะว่ามันไหม้ขนาดนี้แล้ว
เบิร์ตแล้ว ฮะ ได้ยินเสียงหวอมาได้ไกลๆอยู่น่ะ โอ้โหดูเปลวเพลิง
แต่มันไหม้ไปทั้งอาคารแล้วครับดีนะเป็นช่วงปิดเทอมเลย
ไม่มีใครที่อยู่ในอาคารหลังนี้เหตุเกิดสักแปดโมงเช้าได้ครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจสมภาพเมืองยะโสธรไปที่จุดเกิดเหตุครับ
เป็นโรงเรียนบ้านน้ำโผล่ตำบลเดิดนะฮะ
ประสานทีมรถดับเพลิงหกคันมาเลยในพื้นที่
ตอนไปถึงไฟมันกำลังไหม้แรงเลยครับอาคารไม้ยกสูงเนี่ยฮะ
เราเป็นภาพถ่ายจากมุมสูงวอดทั้งหลังไปแล้วครับ
คือมันเป็นไม้แล้วไฟไหม้เร็วเร็วมากจริง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่าจะดับไฟได้นะฮะ
แต่ก็เจ้าหน้าที่ทำเต็มที่แล้วล่ะแต่ไฟมันแรงจริง
เสียหายไปทั้งหลังครับอุปกรณ์การเรียนการสอนคอมพิวเตอร์เข้าของเครื่องใช้
หมดเกลี้ยงครับดูสิฮะเหลือแต่โครง
ชาวบ้านที่อยู่ติดกับโรงเรียนเล่าบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนนะเขาได้กลิ่นแล้วล่ะ
เหม็นไม่ไหม้ไม่ไหม้โชยมาโชยมาไม่นานเอ้าโอ้โหเห็นเปลวไฟฮะ
เปลวไฟแล้วก็ควันนะครับลอยขึ้นจากห้องเรียนกลางอาคาร
ซึ่งอยู่ชั้นสองจากนั้นเปลวไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ไหม้ไปทั่วอาคารครับสอบถามครูนะฮะที่สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำโผเนี่ย
เล่าบอกว่าโรงเรียนเนี่ยมีอาคารที่ใช้ทำการเรียนการสอนเนี่ยนะ
อาคารนี้แหละอาคารเดียวครับใช้งานมาไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
ประกอบไปด้วยห้องเรียนของชั้นปหนึ่งถึงปหก
อีกส่วนหนึ่งก็ซอยเป็นห้องผู้อำนวยการห้องสมุดนะฮะ
หลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบสาเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้นะครับ
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็ต้องแกะรอยจากสภาพแวดล้อม
แล้วก็เบาะแสของซากอาคารตอนเกิดเหตุนะฮะเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่เลยครับ
แม้แต่คนเดียวครับ ค่ะ โอ้โหนี่ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าถ้าเปิดเทอมอยู่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เพราะเด็กปหนึ่งถึงปหกเด็กเล็กด้วย นะคะส่วน ครับ